ดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างนะคะอดีตเคยเป็นคู่จิ้น
หลายคนลุ้นลุ้นหนักมากแล้วก็ลุ้นไม่ขึ้นนะคะ

เหมือนจะมีความบาดหมางใจอะไรกันหรือเปล่า
ต้องบอกว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ไปออกงาน
หลายคนผิดหวังอ้าวคิดว่าจะมาทั้งช้อนทั้งเอสเตอร์
คิดว่าคู่จิ้นจะรีเทิร์นแต่ปรากฏว่าฝ่ายชายมาคนเดียว
ช้อนมาคนเดียวนะฮะก็เลยโดนจับประเด็นกันยกใหญ่เลยทีเดียว
ว่าทำไมเนอะไม่มีดาราสาวคู่จิ้นมาร่วมงาน

หรือเป็นเพราะว่าฝ่ายหญิงถูกใบสั่งจากแฟนนุ่ม
ก็คือคุณเคนภูมิไม่ให้มาร่วมงานกันหรือเปล่า
งานนี้ช้อนจะตอบว่ายังไงอะเดี๋ยวไปฟังช้อนกันค่ะ
รับทราบแค่นี้ครับรับทราบแค่ใบหมายที่มีรูปหน้าผม

ก็มารู้จากคนอื่นนะครับว่าน้องจะมาด้วย

เพราะว่าไม่รู้ว่ามาหรือไม่มา
พอเช็คไปอีกทีหนึ่งสรุปว่าน้องไม่ได้มานะครับ
เพราะลูกค้าบอกว่าก็ต้องใช้คนเดียวอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่กลัวครับว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
น้องก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ทำให้ผมมีวันนี้

ถ้าถ้าถ้าจะกลัวก็คือกลัวตอบเรื่องเคนมากกว่านะครับ

แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เคนไปอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น

เรื่องเรื่องของของน้องของเรื่องส่วนตัวของเขา
แต่ตอบแค่ว่าชีวิตตอนนี้ของผมเป็นยังไงนะครับ
แล้วส่วนเรื่องการรับงานไม่ได้ไม่คิดจะเลี่ยงกันอยู่แล้ว

ไปเลี่ยงเรื่องละครดีกว่าถ่ายตั้งแปดเดือนนะครับ

โอ้ย ผมไม่รู้อะพี่
เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวครับเราคิดแทนกันไม่ได้
บางทีบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลของเขา
ถ้าเจอเคนภูมิก็จะไปขอถ่ายรูปนะครับ

ก็คือไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นตอบแต่เรื่องของตัวเองแล้วกัน
จะไม่รับงานคู่อะไรใด ใช่
แต่ว่าเมื่อวานนี้ช่วงดึกเนาะมันมีภาพแชร์กันมา
หลายคนจินตนาการปนความมโนกันอีกแล้ว

คือเคนภูมิเนี่ยโพสต์ลงไปในอินสตราแกรมคุณผู้ชมค่ะโพสต์เป็นภาษาอังกฤษ
ประมาณนี้แหละแปลสั้นง่ายได้ใจความ
ประมาณว่าเห็นแก่ตัวเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่

เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าเอสเตอร์ถึงได้ไม่มาร่วมงานด้วย
หรือว่าเขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่า ช้อนเนี่ยช้อน

ก็เลยได้ช้อนไปคนเดียวหรือเปล่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าคิดกันไปเอง
บางทีก็อาจจะเป็นคำพูดดีที่เขาอ่านแล้วโดนใจก็ได้
ก็แชร์เฉยแค่เป็นจังหวะเวลาที่มันแบบบังเอิญหรือเปล่า

จะขอถ่ายรูปเพราะว่าชอบแต้วณฐพร
ชอบเค้นด้วยสิ ค่ะ ชอบเคนภูมิ